นอกจากเรื่องทางวิทยาศาสตร์แล้ว

หลวงปู่ทวด คุ้มครองเอา ไว้ครับ อื ม
อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรก ปล่อยเชนเกียร์เออเออ เชนเกียร์พอเบรก ไหลไปหน่อยไหลไปหน่อยทางขวางทางเข้าเบรกเลย

กันคือเขาขับรถไปบอกทาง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

คนขับรถกระบะที่มีข้อข้างหน้าน่ะนะยางระเบิด
คุณปอเนี่ยยังเก็บยางเส้นที่ระเบิดเอาไว้หลังกระบะเลยนะครับ
แล้วเล่าบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยพี่มันอยู่ใน อำเภอทัพสแก่
นี่นี่นี่พี่ยางเส้นนี้แหละที่ระเบิดนี่นี่นี่มันโอ้โห เป็นริ้วเลย
แก้มฉีกแบบนี้เลย ไอ้ตอนระเบิดเนี่ยอยู่ช่วงทัพสแก่ประจวบคีรีขันธ์ครับ
เคยเจอยางระเบิดครั้งแรกในชีวิต ตกใจทำอะไรไม่ถูกตอนแรก
ที่ถ้าสังเกตเห็นนะไฟเบรกมันจะแวบขึ้นมาแวบหนึ่งคือ
เขาแตะไปวาวแล้ว แต่พอพี่หนึ่งพี่หนึ่งใครครับ
พี่หนึ่งคนที่ตะโกนมาจากโทรศัพท์อะ เออพี่หนึ่งวิไลใจดีเนี่ย ที่ขับอยู่ด้านหลังนี่แหละ
อายุสี่สิบสามรุ่นพี่ นะฮะประสบการณ์สูงขับรถกระบะตามมาเนี่ย
เตือนเฮ้ยอย่าเบรกอย่าเบรกตั้งสติได้เลย
ปล่อยรถไหลนะฮะให้มันความเร็วลดลงลดลง
เขาเชื่อว่าเชื่อว่าไงพี่ปอน

ตั้งบูชาอยู่หน้ารถตลอดเวลา

ให้ปลอดให้ภัยครับ ค่ะ อ่า ยางระเบิด

แล้ววิ่งบ่อยไหมเส้นเนี้ย ประจำครับลงวิ่งขึ้นเหนือใต้ผมวิ่งรถล่องพี่ผมนับถือหลวงปู่ทวดพี่ ติดรถหรือติดตัวครับ ติดตัวผมไม่ได้ใส่มาพี่มีติดรถตอนนี้ อ๋อแต่ปกติก็ติดติดตัวตลอด

ก็สำคัญเพราะนี่เป็นวิทยาศาสตร์

จะทำให้รถเสียการควบคุม
หมุนคว้างหมุนเคว้ง

จับพวงมาลัยให้มั่นอาจจะต้องเกร็งหน่อยนะ

อย่าเหยียบเบรกในทันที อืม